อีกหนึ่งเรื่องที่เรานำเสนอข่าวไปหลายครั้งต่อหลายครั้ง
เรื่องของการให้ทางรถพยาบาลรถฉุกเฉิน
เพราะว่าเป็นวินาทีชีวิตของคนที่กำลังอยู่ในช่วงระหว่างความเป็นความตาย
แต่ก็มีเหตุการณ์รถที่ไม่ยอมให้ทางรถฉุกเฉิน
แถมยังขับรถเก๋งปาดหน้าหวาดเสียวแล้วก็หวิดจะเกิดอุบัติเหตุด้วย
ให้คุณผู้ชมไปชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่

นี่เป็นคลิปจากรถพยาบาลนะครับ

ขอทางนะ เสียงไซเรนก็ได้ยินชัด

เป็นภาพเหตุการณ์ที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลแม่โจ้
จังหวัดเชียงใหม่โพสต์ลงเพจเฟซบุ๊ก

โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้

ถ้าคนเจ็บในรถเป็นญาติคุณ

ทำอย่างนี้ต้องการอะไรครับ

เบรกให้ชนอีกทะเบียนก็ชัดเจน

ขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังนำตัวผู้บาดเจ็บ
จากอุบัติเหตุไปส่งโรงพยาบาล

รถเก่งก็ไม่ยอมแถมกลับขับปาดไปมา

แบบกระทันหันก็ต้องมีการบีดแร่

นะครับเรื่องนี้เจ้าของโพสต์ต้อง
ลงโซเชียลเพื่อเตือนสติคนขับรถละกัน
ขอให้เปิดทางสำหรับรถฉุกเฉินนะครับและพอโพสต์นี้ลงไป
ชาวเน็ตก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คนขับรถโดยไม่สนใจเหตุการณ์แบบนี้
ว่ารถสีขาวเนี่ยทำไม่ถูกต้องเลยนะฮะไป ชมภาพอีกทีหนึ่งนะครับ
อยากให้ตระหนักกันไว้ตลอดนะคะว่าให้คิดเสมอแล้วกันว่าคนที่อยู่ในรถพยาบาลเป็นญาติเรา
คิดไปเลยว่าเป็นคนในครอบครัวเรา ต้องรีบให้เขาไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
คือมันเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นคือพูดตรงนะคะ
ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเกิดเขาเสียชีวิตเนี่ยคุณเป็นกึ่งฆาตกรเลยนะ

คุณทำให้เขาไปไม่ถึงโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันนะคะเรื่องนี้